ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของสุขภาพกันก่อน
คือปกติผู้หญิงหรือคนที่รักสวยรักงามหรืออาจจะเป็นคุณผู้ชายก็ได้นะคะ
คืออาจจะมีเรื่องของการซื้อยามาทานเพื่อที่จะเสริมสร้างทำให้สุขภาพภายในมันดีขึ้น

ก็จะบอกว่าเป็นวิตามินเอวิตามินอีวิตามินซีเสริมความงามเสริมสุขภาพร่างกายอะไรแต่แต่

ใช่แต่สิ่งที่มันน่าตกใจคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพเนี่ย
ที่ถูกจับกลุ่มมากที่สุดเนี่ยไม่ต้องเดาแล้วก็คือยาลดน้ำหนัก

อันดับสองคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเป็นเรื่องของยาปลุกเซ็กซ์

คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเห็นกันหรือยัง
หรือบางคนซื้อไปลองใช้แล้วหรือเปล่า

ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะว่าสรรพคุณมันเป็นยังไง

ทานแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศจริงไหม

ยาปลุกเซ็กที่โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
เขามีการขายกันเกลือนเลยนะทางเฟซบุ๊กก็ดีทางทวิตเตอร์ก็ดีค่ะ
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยคือ
เขาไม่ผ่านออยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นตำรับยาจากออยนะคะ
คือในเพจของเขามีการนำใบเสียภาษีนำเข้า
ที่ออกโดยกรมศุลกากรมาแสดง
คือกะให้ผู้ใช้มั่นใจแต่
ไอ้ใบนี้ค่ะคุณผู้ชมมันไม่เกี่ยวข้องกับการผ่าน
การตรวจมาตรฐานออยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
ท่านออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะบอกว่า
ออยไม่เคยอนุญาตขึ้นทะเบียนตำรับยาปลุกเซ็กซ์
ยกเว้นร้านยาที่มีการควบคุมและจำหน่ายโดยเภสัชกร
หลังจากที่มีผลิตภัณฑ์ปลุกเซ็กที่ชื่อว่าเกอร์ลิเซ็ก
แอบอ้างผ่านสื่อออนไลน์บอกว่า
ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยากับออยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีคนไปซื้อมาใช้เนี่ยนะคะ
ซึ่งรองเลขาธิการออยบอกว่าอันนี้ถือว่ามีความผิดฐานขายยา
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยามีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย
นอกจากนี้นะคะการโฆษณาขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
และทำให้เข้าใจว่าที่ขายไปมันเป็นยาบำรุงกลากาม
หรือว่ายาปลูกเซ็กอันนี้ถือว่าเป็นความผิด
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
และยังเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
เพราะว่าสินค้าเหล่านี้ยาปลูกเซ็กเหล่านี้
ส่วนมากแล้วนะคะที่ผิดกฎหมายเพราะเขาขายทางออนไลน์
ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้นะคะ
ก็คือเกอรี่เซ็กได้มีการหลบหนี
ปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมดคือปิดเฟซบุ๊กหนีไปเลย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการร่วมมือกับตำรวจสืบสวน
ขยายผลรวมทั้งประสานไปยังกระทรวงดิจิทัล

ระงับการเผยแพร่ยาปลูกเซ็กผ่านทางออนไลน์ทั้งหมดค่ะ
เออน่ากลัวมากเลยนะคะ
รองเลขาธิการออยท่านบอกเลยนะท่านบอกว่า
คือสำหรับเกอรี่เซ็กผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
เขามีการอวดอ้างสรรพคุณบอกว่า
กินแล้วจะมีอารมณ์ทางเพศอยากมีเพศสัมพันธ์
ซึ่งออยไม่เคยมีการขึ้นทะเบียนตำรับยา
ให้แก่ผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างสรรพคุณในลักษณะแบบนี้ไม่เคยนะ

อวดอ้างโฆษณาสรรพคุณเกินจริง
ของผลิตภัณฑ์ยาตัวนี้เข้าข่ายเป็นยา
เป็นความผิดตามพรบยาปีพุทธศักราช สองพันห้า
คือวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับให้เกิดผลแก่สุขภาพโครงสร้าง
หรือการกระทำหน้าที่ใดของร่างกายมนุษย์หรือสัตว
แต่ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่มีเลขทะเบียนตำรับยา
ดังนั้นผู้นำเข้าหรือผู้ขายมีความผิดฐานนำเข้าหรือขายยา
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และโฆษณาขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
และโฆษณาขายยาที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นยาบำรุงกาม
อันนี้โทษก็หนักขึ้นมาอีกนะคะคือมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะ
รองเลขาธิการออยยอมรับด้วยนะคะ
ว่ายาปลูกเซ็กซ์ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ
ที่ถูกจับกลุ่มมากเป็นอันดับที่๒
รองจากผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักก็คือยาลดน้ำหนักต่างนะคะ
และถ้าเกิดว่าไปดูสถิติจากต้นปีก็คือปี สองพันห้า
มีการจับกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายไปแล้ว
รวมมูลค่ากว่าสองร้อยล้านบาท
ซึ่งถือว่ามากกว่าปีที่ผ่านมาถามว่าทำไมมากขึ้น
ก็เพราะว่าแต่ละคนคือก็อยากได้เงินมากขึ้น
ที่จะผิดจัญญาบันยอมที่จะทำผิดกฎหมาย
ก็เลยมีรายใหม่หน้าใหม่เข้ามาในตลาดมากขึ้น
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะคะ
รองเลขาธิการออยบอกว่าคือจริงแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้จำหน่ายอยู่แล้ว
แต่ผู้ที่มีปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการตรวจร่างกาย
และสั่งจ่ายยาจากแพทย์หรือเพศรัชกรโดยตรงเท่านั้น
ความหมายของยาเบื้องต้นยาไม่ใช่สินค้าทั่วไป
จำหน่ายได้เฉพาะสถานที่ที่ได้รับอนุญาต
ก็คือร้านขายยาคนที่จะขายได้คือบุคคลที่ได้รับอนุญาต
และเพศรัชกรเท่านั้นและขายในโลกออนไลน์

เดี๋ยวนี้นะในร้านขายยาที่เราเดินเข้าไปเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจด้วยนะคะว่าเป็นเพศรัชกรตัวจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เขามีนะเดี๋ยวนี้เขามีนะซื้อใบจากเพศัตว์ใบอนุญาตของเพศัตริย์
แล้วมาติดในร้านแต่ตัวเองไม่ได้เป็นเพศสัตว์ขายยาเอง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ดีหรือสั่งซื้อในร้านก็ดี
ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะว่าคนที่จ่ายยาให้กับเราเนี่ย
เป็นเพศรัชกรจริงแล้วก็มียาบางตัวนะ
ที่เพศรัชกรก็ไม่สามารถขายให้กับเราได้ด้วย

เรื่องใกล้ตัวนะเพราะว่าเราเข้าร้านขายยาค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน